พี่แอฟผ่านไปแล้วนะคะสวยหวานมาดูสวยแซ่บกันบ้างนะคะ
เอาเราก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรก็มันเป็นตามข่าวเรียงมาแบบนั้น เออตามสคริปต์ อ๋อตามสคริปต์
แต่บอกเลยว่าสิ่งที่สวนทางคือเรตติ้งยืนหนึ่งจริงพี่แจ๊คยืนหนึ่งที่ว่านี่ไม่ได้โดดเด่นนะ
คือมันไม่ขยับขึ้นไปสอง
คนทำทีวีเขาอยากได้เรตติ้งเลขสวยออกอากาศมาห้าตอนแล้วเนาะ
แล้วก็โดนชาวเน็ตตอกย้ำอีกว่าละครมันเข็นไม่ขึ้นเป็นเพราะว่าพิษข่าวเช้าของเธอนั่นแหละ

แต่เชื่อว่าทีมงานทุกคนตั้งใจทำดีที่สุดแล้ว
แล้วก็โต้ข่าวลือด้วยเรื่องที่ว่าเตรียมจะแต่งงานหลังจากที่ตอนนี้
คบหากับคุณสงกรานมาร่วมจะหนึ่งปีแล้ว
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอออกไปถามแอปดีกว่าค่ะ
หลายข่าวที่ผ่านมาเวลามันพิสูจน์ข่าวด้วยตัวมันเองแล้วว่ามันไม่ใช่

ก็อย่างที่บอกคือทุกคนก็รู้สึกภูมิใจกับผลงานที่ออกมาเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากจริงค่ะ
ก็ฝากให้ให้ทดลองดูก่อนก็ได้ถือว่าเป็นการทดลองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าชอบด้วยตัวเนื้อเรื่องสนุกถูกใจก็ฝากสนับสนุนด้วยค่ะ
เขาเปลี่ยนสไตล์การตอบคำถามไปเลยนะจำแมทคนเก่าไม่ได้เลยอะ

แล้วนี่ทรงผมนี่คือแฟชั่นเหรอ
เป็นแฟชั่นนะคะเขาไปเดินที่แมกกาสันเรียลิงก์มันร้อน
อย่าไปแหมเมาส์มอย
ส่วนฝากละครคู่แข่งที่เรตติ้งสูง

สองนารีบายมีนพีชยานะคะมีนพีชยา
เล่นเป็นฝาแฝดสองนางคนหนึ่งแซ่บซะเหลือเกินกินผู้ชายไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ

ไมค์กันเขาบอกว่าทั้งสองก็ทักทายยิ้มแย้มกันปกตินะจ๊ะ
แต่ว่าสำหรับมินเนี่ยหน้าบานมาก
ฝากบอกผู้ชมด้วยนะคะว่าตอนจบถ้าเรตติ้งขึ้นสองหลัก

ฟังมินพีชยาหน่อยค่ะอุ้ยเรตติ้งมันต่างกันมากเลย
คนแพ้คนชนะไปงานเดียวกันเหรอ
ชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยนอนหลับฝันดีแล้ว เนาะแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อม
ร้อมกันค่ะ เขาพูดว่าอะไรไม่ทันฟัง เขาบอกว่าดีใจ นอนหลับฝันดี happy มากงาน ใช่เออ มีความสุขไงเรตติ้งดี